คุณผู้ชมคะย้ำเตือนเรื่องข้อกฎหมาย

ตอนนี้เขาก็มีกล้องที่ตรวจจับแล้วนะ

ติดมาประมาณสักสี่เดือนแล้วค่ะในเขตกรุงเทพมหานคร

ตอนนี้ออกใบสั่งไปแล้วเนี่ย
เกือบสองแสนรายแต่คุณ

เพราะว่าพอออกใบสั่งไปคนมาจ่ายจริง
ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน รายเท่านั้นเอง
คือที่ว่าได้ผล ได้ผลจากการออกใบสั่ง

ก็ยังกระทำผิดอยู่เพราะบางคนก็ไม่รู้

เดี๋ยวจะบอกให้นะคะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย
ต้องย้ำอีกทีนึงด้วยว่าใครที่ได้ใบสั่งไปแล้ว

ถ้าเกิดว่าไม่มาจ่ายเนี่ยระวังเดี๋ยวจะโดนออกหมายจับ

เรื่องนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกกิติอริยานนท์

ก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเรานี่แหละ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะมีการติดตั้งกล้องจับรถ

หรือว่าเลนเชนส์ติดมาประมาณ สี่ เดือนกว่าแล้ว
ใน สิบห้า จุดทั่วกรุงเทพมหานครเลย
ซึ่งก็มีคนทำผิดจริง
ออกใบสั่งไปแล้ว หนึ่งแสนหกหมื่น ใบ
เป็นความผิดฐานปาดแซงเส้นทึบ

เขาติดไว้ สิบห้า จุดในกรุงเทพมหานครนะคุณ

บางทีมาเปลี่ยนเลนกระทันหัน
มันก็ส่งผลให้การจราจรมันติดขัด

ทีนี้คุณผู้ชมใบสั่งที่ออกไป หนึ่งแสนหกหมื่น ใบเนี่ย
มีคนที่ได้รับใบสั่งแล้วก็มาจ่ายค่าปรับ

หรือ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดสิบหก รายเท่านั้น

นี่แหละเขาก็เลยมีการส่งหนังสือเตือน

ตามระยะเวลาที่ระบุในใบสั่งเนี่ย

เพื่อเอาเป็นหลักฐานเอาเป็นข้อมูล

เพราะว่าคุณต้องไปชำระภาษีรถประจำปีใช่ไหม

จะถูกออกหมายจับตามมานะคะ
ส่วนคนที่สะสมใบสั่ง

อันนี้จะต้องถูกปรับย้อนหลังทุกใบเลย

จะมีอายุความคือ๑ปี
แล้วใครที่ถามมาเรื่องของการเชื่อมต่อระบบ

เปิดบ้านรับการเชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้รอระบบจากทางกรมการขนส่งทางบก
ถ้าเกิดเชื่อมต่อกันปั๊บได้เมื่อไหร่
ข้อมูลทั้งหมดจะเชื่อมโยงกันได้ทันทีนะคะ

จับภาพรถที่เบียดที่ปาด
โดยเฉพาะที่แซงในเส้นทึบ

หนึ่งหมื่น คันต่อวัน
พฤติกรรมของคนกรุงในการขับรถนะฮะ
เขามีตาสับปะรดในการจับจ้องท่านอยู่นะครับ